นักการเมืองเนี่ยก็โอ้โหช่วงนี้ลงพื้นที่ไปหาเสียง

นี่เลยค่ะ เริ่มจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
เขาเดินทางไปในพื้นที่ของตำบลสันทรายอำเภอพร้าวนะคะ

เพื่อไปร่วมกิจกรรมหาเสียงกับผู้สมัครสสพรรคค่ะ
ซึ่งก็ ลง พื้นที่ไปแบบนี้ ทำไมเด็ก ถึงจะต้องเอ่อเข้า
มีการพูดคุยกับกลุ่มสมาคมต่างนะคะ

เดี๋ยวขยับไปดูทางด้านของพักเพื่อไทยกันบ้าง

ปักหลักอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย

ขณะเดียวกันเนี่ยยังไปช่วยหาเสียง
กับผู้สมัครสสสุโขทัยเขตสามอย่างนางสาวประภาพรทองปากน้ำด้วย
ซึ่งเป็นผู้สมัครเขตสามของพรรคเพื่อไทยค่ะ
มีการขึ้นปราศัยแบบนี้ในช่วงบ่าย
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของทีมงานนายสมศักดิ์เอง
ก็มีการขึ้นเวทีปราศัยด้วย
ถือว่าเป็นการช่วยปลาใสกับสสสุโขทัยเขตหนึ่งนะคะ
ซึ่งสขสุโขทัยเขตหนึ่งผู้สมัครท่านนี้เนี่ย
ก็เป็นน้องสาวของนายสมศักดิ์เองด้วยนะคะ
ทำให้ทีมงานนายสมศักดิ์เนี่ยก็เต็มกำลังค่ะ
ในการขึ้นปลาใสแล้วก็ช่วยหาเสียง
ขยับมาดูอีกท่านหนึ่งกันบ้าง
แต่เดินสายพบประชาชน
นี่เดินสายเก่งกว่าพักการเมืองอีกมั้งคะเนี่ย

แจกสติ๊กเกอร์เดินแจกอะไรต่าง

มีการเดินทางไปเจอประชาชนแบบนี้
พร้อมกับโพสต์คลิปข้อความอวยพรด้วย
ให้คนไทยสนุกสนานมีความสุขเต็มอิ่มนะคะ
ปล่อยภาระหน้าที่ให้กับคุณ ชูวิทย์เลยเอาของม

ทีนี้คุณชูวิทย์บอกว่านับจากนี้ไปอีกสามสิบวัน
ผมจะเดินทางไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยนะ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศตั้งแต่เหนือใต้ออกตกค่ะ
เพื่อไปเจอพี่น้องประชาชนในการต่อต้าน
แล้วก็รณรงค์ต่อต้านกัญชา
ต่อต้านเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ

พี่มิ้นดูสิเขาเหมือนกับน่าจะมีการติดโควิด
มาจากการที่ไปลงพื้นที่หาเสียง

อันนี้คือทางคนใกล้ชิดบอกนะคะ
ซึ่งก็ล่าสุดก็มีการรักษาตัวและ

แต่ก็ยังคงติดตามการทำงานของพรรคอย่างใกล้ชิดนะคะ
ขยับไปดูค่ะทางด้านของนายเวหากันบ้าง

เนี่ยค่ะก็คือช่วงบ่ายของวันนี้ที่ผ่านมา
พร้อมด้วยนายสุธวีสร้อยคำ

ชายสองคนทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแบบนี้ค่ะกระดูกแขนแตกเมื่อคืนนี้นะคะมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
เห็นบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านรัตนาธิเบศนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็เห็นบอกว่ารู้เบาะแสตัวคนร้ายแล้ว

ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากเรื่องอะไรนะคะ

วันนี้กกตได้มีการประกาศรายชื่อพรรคการเมือง
ที่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แล้วก็เห็นบอกว่ามีทั้งสสเขต

จำนวนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คนนะคะ

แต่เห็นบอกว่ามีการพิจารณาแล้วขาดคุณสมบัติ

ซึ่งขาดคุณสมบัติตามกฎหมายนะคะ เก้า คนจาก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ